ชูวิทย์ตีแสกหน้า
คุณมิ้นคุณว่าพลังโซเชียลนี่รุนแรงไหม

ยิ่งใหญ่ละกันคือยิ่งใหญ่ที่นี้คือ

ขณะเดียวกันแจ้งดับก็ได้เหมือนกัน
รวดเร็วได้ ผลอย่างสมมุติว่าผมไปร้องใครเนี่ยผมเดือดร้อนอืม
ผมใช้เนี่ยไปร้องนู่นร้องนี้ตู้ปอนอศูนย์ดำรงธรรม
ร้องตำรวจร้องผู้ว่าร้องรัฐมนตรี
ไม่ได้ผลเนี่ย ลงโซเชียลทีเดียวมีเรื่องเลย เงียบ คือพอเป็นกระแสปุ๊บ
เนี่ยมันอย่างที่บอกมันเข้าถึงแล้วมันรวดเร็วก็แชร์ต่อกันแสดงความคิดเห็นกัน
ทีนี้ถ้าเกิดไปลงมั่วเนี่ยโซมั่วเนี่ยไม่ใช่โซเชียล
ลงมั่วขึ้นมาเดี๋ยวนี้มีความผิดนะ

เผยแพร่ข้อความที่เป็นเท็จในคอมพิวเตอร์เนี่ย

ฉะนั้นท่านผู้ชมเนี่ยท่านต้องระวังให้ดีวันนี้ก็มีอีกแล้วครับ

แถวเพลินจิตนี่เองในกรุงเทพนี่เองก็บอกว่าตึกซุดตึกเอียง
โอ้โหวุ่นวายกันไปหมดคนรอลงมาพอเขตนะ

มาดูกันว่าตึกมันเอียงมันซุดแย่แล้ว

ว่าแบบตกลงต้องลงไหมต้องหนีไหมตกลง

ซึ่งทั้งที่จริงคนไม่รู้
ก็ปรากฏว่าได้รับการชี้แจงจากผู้อำนวยการเขตนะครับ
บอกว่าเนี่ยนะมันเป็นดีไซน์ตึกข่าว
เป็นดีไซน์มันไม่ได้ว่าโอ้โหไปซุดอะไรหรอก
คนก็ชอบเอาไปเมาส์กันว่าโอ๊ยตึกนี้สร้างเท่าไหร่ก็ไม่เสร็จ

แล้วก็ยังมีอีกตึกนึงอะแถวแถวนราธิวาสสาธรณ์เนี่ย
ที่มันแบบดูเหมือนกับตึกที่มันแบบยุบอะ

บางทีเขาไปดูห่วงจุ้ยนะ

เข้าไปเล่นเนี่ยเสียคือต้องดูห่วงจุ้ยครับ
วงจุ้ยนี่เป็นความเชื่อครับท่านผู้ชมครับ
อย่าไปคิดอย่างนั้นอย่างนี้นะครับมัน
มีคนดูแล้วการดูเนี่ยอาจารย์ดูนี่ไม่ใช่ดูถูกนะ
อาจารย์ดังนี่เขาดูในราคาแพงมากเป็นแสนเป็นล้าน
นี่ตอนแรกไม่นึกว่าแค่เรื่องของภายใน

นี่คือรูปร่างรูปทรงทุกอย่างหมดเลยเหรอคะ

อย่างตึกเนี่ยที่เพลินจิตเนี่ยก็ปรากฏว่ามันไม่ได้เป็นจริง
ตึกนี้มันเป็นตึกที่ทำอะไรเป็นโรงแรมใช่ไหม
ค่ะแล้วเขาก็สร้างดีไซน์เขาบอกว่าจะทำเป็นรูปมือประนมกัน
มันก็เลยเป็นลักษณะแบบซึ่งเท
อันนี้ก็คือกรณีของโซเชียลซึ่งมีความรุนแรง
แป๊บเดียวโอ้โหได้ผลนะครับ
คือเป็นอุทยาน แห่งชาตินะครับ เป็นอุทยานแห่งชาติเป็นอุทยานแห่งแรกของโลก
เป็นอุทยานแห่งแรกของสหรัฐอเมริกามีความใหญ่โต
พื้นที่ตั้ง ห้าหมื่น ไร่ ครอบคลุมใช่ครับ พื้นที่ครอบคลุมไปถึง สาม มลรัฐ ไวโอมิง ไอดาโฮ มอนตานา ใหญ่ที่สุดของสหรัฐด้วย อืม
อยู่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศสหรัฐอเมริกาเรื่องของเรื่องก็คือว่า
มีคนไทยล่ะครับกลุ่มหนึ่งก็คือเขาไปเที่ยวล่ะครับเขาเป็นนักท่องเที่ยว
ก็ไปเที่ยวปรากฏว่าเข้าไปในพื้นที่ที่เขาห้ามไม่ให้เข้าไป

เขาก็มีป้ายแม้จะป้ายไม่ใหญ่แต่เขาก็มีป้ายอยู่นะฮะ
บอกว่าคนไทยต่างเหล่านี้ก็เข้าไป
ก็ปรากฏว่ามีฝรั่งแหละครับ

คือฝรั่งคนนี้เขาเป็นไกด์อยู่ที่นั่นอยู่แล้ว
แล้วก็กำลังพานักท่องเที่ยวของเขาไปชม
แล้วเขาเข้าไปเห็นเขาก็เลยถ่ายคลิป

แล้วเขาก็ตะโกนบอกว่าออกมาจากพื้นที่ตรงนั้น

แล้วก็ไปบอกว่าเอเซียนกรุ๊ปก็คือในกลุ่มคนไทยนี่แหละครับ
บอกว่าเข้าไปในพื้นที่นั้นได้ยังไง
พื้นที่นั้นเป็นพื้นที่ที่ไม่ให้เข้ามีอันตราย
ใช่คือมันเป็นพื้นที่ที่เปราะบาง
คืออย่างที่บอกว่าพอเป็นอุทยานแห่งชาติแห่งแรกของโลก
คืออายุมันก็ค่อนข้างเก่าแก่แล้วคือมันค่อนข้างเปราะบาง

เขาก็เลยไม่ให้เข้าไปเหยียบไม่ให้เข้าไปแบบในพื้นที่
คือให้ท่านผู้ชมได้เห็นความยิ่งใหญ่ของพลังโซเชียลนะครับ
มีการโพสต์คลิปนี้แล้วก็ในไทยนี่ก็โอ้โหมีการลงในโซเชียลต่อว่า

ก็คือบรรดาคนที่ไปเที่ยวนี่ก็คงจะเป็นนักท่องเที่ยว

Thailand Thailand คือเขาบอกเองว่า from Thailand เดี๋ยวชูสองนิ้วเนี่ยบอก from Thailand
คือลักษณะอย่างนี้ก็อยากจะให้ท่านผู้ชมได้เห็นไว้นะครับ
ต่างวัฒนธรรมแต่เราก็ต้องเคารพในวินัย
วินัยเนี่ยแน่นอนครับคนไทยแม้จะไม่ค่อยมี
แต่ประเทศที่เยอะนี่ก็คือญี่ปุ่น

แล้วประเทศไทยเนี่ยคนไทยเราก็ไปเที่ยวเดี๋ยวนี้ไปเที่ยวญี่ปุ่น

คุณชุวิต จำได้ไหมว่าก่อนหน้านี้ที่ญี่ปุ่นมันจะมีต้นไม้ต้นหนึ่ง เข้าเกาหลี
จะอยู่ปรากฏอยู่ในหนังทุกเรื่องของญี่ปุ่นเป็นต้นใหญ่สวยเลย
ซึ่งเขาก็เป็นเจ้าของที่ที่นาแถวนั้นเป็นต้นไม้ของเขา
ก็เปิดให้คนต่างชาติไปเที่ยวชมจนเนี่ยเขาระบุมาด้วยนะคะว่าเป็นคนไทย
เข้าไปเหยียบย่ำทำให้พื้นที่ตรงนั้นที่เป็นแปลงนาของคนอื่นเสียหายสุดท้าย

ครับก็เกิดความรู้สึกต่อว่าต่อขานในโซเชียล
ว่ากลุ่มคนที่ไปเที่ยวเนี่ยทำลายชื่อเสียง
ให้ฝรั่งคือฝรั่งเนี่ยคุณมิ้นเขาก็ถือเรื่องเรื่องนี้แหละครับ
คนที่จะเข้าไปพื้นที่ห่วงห้ามก็พูดง่ายว่าเราก็ไม่ได้ว่าคนไทยแล้วนะ
ก็ถือว่าคนไทยเราไปเที่ยวเราเป็นแขก
ฝรั่งเขาก็บอกว่าเตือนไว้ห้ามเข้าไปอย่าเข้าไปนะ
มันอันตรายออกมาออกมา
ลักษณะอย่างนี้ผมยกตัวอย่างให้อีกทีหนึ่งนะครับ
ผมก็เห็นฝรั่งแหละครับที่อยู่เมืองไทยอยู่กรุงเทพเนี่ย
เดินสูบบุหรี่อยู่ในสวนจตุจักร
ซึ่งสวนจตุจักรเนี่ยเขาห้ามสูบบุรี
แต่ฝรั่งก็มีป้ายเห็นก็เดินสูบบุรี
บางคนไปอายุทยาฝรั่งก็ไปทำเรื่องไม่ดี
ในโบราณสถานบ้านเราก็มีเหมือนกัน

จนกระทั่งมีอาจารย์ศิลปินใหญ่ที่เหนือไง

ต่อว่าต่อขานว่าไปทำเขาเลอะเทอะเสียหาย
คือต่างวัฒนธรรมแต่ว่าคนไทยเราเนี่ย

ต่อว่าว่าเอ๊ะเนี่ยทำไม่ถูกนะไม่อย่างนั้นอย่างนี้
แต่เราก็ให้โอกาสก็เหมือนกันล่ะครับ

เพราะว่ามีการโพสต์ในโซเชียลอย่างมาก
ถึงกลุ่มคนไทยที่เข้าไปในพื้นที่ห่วงห้าม
ก็อยากจะให้ท่านผู้ชมได้เห็น
ยกตัวอย่างนะครับผมก็เคยไปที่ลอนดอน

ถูกไหมมีรูปปุ้งรูปปั้น น่ะ รูป ปั้นวีนง วีนัสอะนะคน อา ห้าม จับห้ามแตะ
บางคนก็เอื้อมมือจะไปจับจะไปแตะเขาซะหน่อย
ห้ามจับคือของพวกนี้มันเป็นสิ่งที่เราต้องเคารพสถานที่เขา
คือไม่อยากจะให้ไปทำอะไรแล้วให้เห็นว่าโอ้โหนี่มาจากประเทศไทยนะ
คือก็ต้องเข้าใจฝั่งนี้ก็คือพวกป้าเขาก็ไปเที่ยว

คือลักษณะในคลิปเท่าที่ดูแล้วคืออยากได้รูปสวย

เห็นเขาบอกในคลิปว่ามุมนี้สวยยืนตรงนี้ดีกว่า
แต่ก็คืออย่างที่บอกว่าเคารพซึ่งกันและกัน
อย่างเวลาชาวต่างชาติมาทำอะไรบ้านเราที่เราไม่ชอบ

เช่นกันครับก็ต่างบ้านต่างเมืองต่างวัฒนธรรมนะครับ
มาทำอะไรที่ไม่ถูกต้องในบ้านเรามันก็เหมือนกัน
บ้านเขาเราไปเราก็ต้องเคารพเหมือนกันครับ
ฝากไว้แล้วกันนะคะในฐานะที่เป็นคนไทยเหมือนกัน
ไปที่ไหนเราก็อยากให้เราที่เป็นคนไทยเนี่ยเป็นที่รัก
เสียชื่อไม่ใช่บอกมาจากไทยแลนด์ไทยแลนด์

เขาห้ามเข้าพื้นที่นั้นเป็นพื้นที่ห่วงห้าม
เป็นน้ำพุงน้ำผู้เขากลัวมีอันตรายนะครับ
เพราะฉะนั้นฝากไว้แต่อีกสิ่งหนึ่งที่คุณชุวิตบอกก็คือว่า
ในโซเชียลพลังโซเชียลเนี่ยมันรุนแรงต้องให้โอกาสกันด้วย
คนเราผิดได้พลาดได้ถ้ามีโอกาส

เชื่อว่าหลายอย่างมันจะปรับเปลี่ยนในทางที่ดีขึ้น
แต่ถ้าเราเอาพลังแบบนี้มาเหยียบกันให้จมดิน

ฝากไว้นะคะวันนี้หมดเวลาของชุวิตตีแสกหน้าแล้ว

ชูวิทย์ตีแสกหน้า
ชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ อรัชพร ชลาดล
ชูวิทย์ตีแสกหน้า

วันนี้ก่อนที่เราจะเริ่มตีใคร

แสดงความคิดเห็นประเด็นข่าวรายวันที่

เพื่อที่เราจะได้โทรกลับไปยืนยันตัวตน
เราจะแจกเสื้อนะคะสำหรับข้อความที่ถูกใจ

กันตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นเดือนนะคะ

เราได้อ่านแต่ไม่ได้เสื้อนะจ๊ะ
ท่านผู้ชมครับเมื่อวานนี้ผมได้
เล่าเรื่องเหตุการณ์ของคดีน้องพลอย

คดีนี้ถูกทิ้งไปสามปี
คือหายตัวไปตั้งแต่ปีห้าเจ็ด
ผมพูดถึงพลังของแม่ซึ่งยิ่งใหญ่
ตามหาลูกสาวสามปีที่ผ่านมาไม่หยุดไม่หย่อนร้องเรียนไป

ก็ปรากฏว่ามีคน

เป็นคนวงในพอสมควรคุณมิ้น

ไปอยู่ที่มือของท่านศรีวรา
เห็นภาพไหมว่าแม่เนี่ย

ผมเห็นแล้วจุกอกอะ

วันก่อนผมถึงพูดถึงว่าคนพาแม่ไปเลี้ยง
ไปอะไรแต่ดูแม่สิครับที่ลูกสาวหายเสร็จแล้วไปแจ้งความรับ

หนีตามผู้ชายไปเดี๋ยวอีกสักพักเดี๋ยวก็เอาหลานมาให้
คุณแม่เคยพูดนะคะถึงประเด็นนี้ที่คนส่วนใหญ่

ไม่เชื่ออืมเพราะรู้ลูกสาวตัวเองเนี่ย
ดูสิครับก้มลงกราบตำรวจ

แต่ปรากฏว่าที่ผ่านมาเนี่ยร้องเรียนไปทั่ว

คือคุณแม่นั่งรถไฟฟรีมาจากต่างจังหวัด

หาลูกสาวให้เจอให้ได้เพราะคุณแม่เชื่อว่า

ใช่คิดว่าลูกถูกขังอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่ง

มันฆ่าไปตั้งแต่เจอครั้งแรก

ทีนี้แม่ก็สงสัยครับ
พูดว่าข้อสงสัยของผม

ผมก็จะพูดให้ท่านผู้ชมฟังว่า
วิเคราะห์ให้ท่านผู้ชมฟังว่าเอ๊ะ
มันก็ดูประหลาดเหมือนกันนะ

คดีนี้ตอนแรกก็บอกว่าไง

ทำไปทำมาโผล่มาสี่คน
มีอีกสามคนผู้ชายหนึ่งคน

รวมแล้วมีผู้ร่วมกระทำการ

คือคุณแม่สงสัยว่าต้องมีผู้รู้เห็น
ต้องมีคนให้การสนับสนุนอย่างน้อยสองคนขึ้นไปแน่
คุณแม่บอกมีหลักฐานเชื่อมโยงที่จะฟ้องเพิ่ม

กับที่ผมสงสัยเนี่ยมันเป็นยังไง

ผมจะเขียนให้ดูนะครับแล้วดูซิว่าเป็นไปได้ไหม
นะฮะก็คือน้องพลอย

นะ น้องพลอย
ไอเอสฆ่า นะไอเอสฆ่า
ฆ่าที่ไหนไปรับตัวมาจากโรงงาน
ถูกไหมครับโรงงานอยู่ไหนคุณมิ้น
อยู่ที่จังหวัดอายุทยา

ไปรับในเวลาเลิกงานตอนเย็น
เมื่อไปรับจากอายุทยาพอขึ้นรถ
เอาจักรยานน้องขึ้นรถรถนิกสันเนี่ย

ก็คงจะทะเลาะกันในรถ
เพราะน้องเขาพลอยเขาไม่อยากยุ่ง

เขาอยากจะถอนตัวแล้วหลังจากที่รู้ว่า

ไม่เอาแล้วไม่มีครอบครัวอย่างนี้ฉันไม่ยุ่งกับเธอหรอก
ก็ปรากฏว่าไอ้เอสไม่พอใจ

เอาเป็นว่าพอเอาจักรยานขึ้นรถขับรถไป
ทะเลาะกันแล้วก็มีปัญหา
จากอายุทยาเนี่ยถ้าฆ่าทิ้งเนี่ย

ถามว่าตรงที่ท่าเรือเนี่ยที่อายุทยาเนี่ย
ขับไปที่ลบบุรีที่ค่ายทหารเนี่ยนะ
ผมดูแล้วเส้นทางก็ประมาณหกสิบเจ็ดสิบ
กิโล หกสิบเจ็ดสิบกิโล
ก็คงใช้เวลาประมาณสักชั่วโมงหนึ่ง

จากลบบุรีไปเอาอะไรครับ

แล้วถ้าเกิดจะไปเอายางทำไมถ้าไม่ตาย

คิดอยู่ในใจว่าจะไปเอาไปเผาจะไปซ่อนเล้นทำลายศพ

มันเอาศพคนตายอยู่ในรถ

ไปกลางค่ำกลางคืนเพราะเมื่อกี้รับไปเนี่ยเขาเลิกงานแล้วตอนเย็น

อายุทยาเข้าไปลบบุรีเข้าไปค่ายทหาร

ลงไปเอายางเอายางสี่ห้าเส้นขึ้นรถ
แล้วเอาขึ้นรถแล้วก็ขับมายังไม่ได้จบนะ
เพราะขับจากอายุทยาจับจากลบบุรีไปไหนครับ

ถูกไหมครับไปฝังไว้ที่แก่งคอย

จอดรถแล้วกูลงจากรถข้างทาง
ขุดเอายางวางข้างทางเขาเปล่า

ถานที่เนี่ยก็บอกแล้วเข้าไปในป่า

บอกเอาจากรถมาเก้าไปสามสี่เก้าแล้วเผาเลยเนี่ย

คือเอาง่ายนะจังหวะที่จะเข้าไป
คงไม่มีใครเข้าไปแค่เออสามสี่เก้าก็พอ

มันเป็นไปไม่ได้ครับขับรถลงจากรถ
ถนนแล้วมาลงมาแล้วมาเผาอยู่ข้างทาง
เนี่ยมันเป็นไปไม่ได้
ยะเวลาจากยุธยาขับไปลบบุรี
เอายางจากลบบุรีมาเอาไปขับไปสระบุรีไปฝัง

คือถ้าคิดภาพดูว่าขนทั้งศพขนทั้งยางเข้าไปในป่า

คนเดียวอาจจะทำถึงตีห้าหกโมงเลยมั้งคะ

ถ้าน้องพลอยซึ่งเสียชีวิตแล้วอยู่ในรถเนี่ย
อายุทยาจากการทะเลาะกันเสร็จแล้วก็ฆ่าทิ้งบีบคอ
วางแผนไปลบบุรีไปเอายางเข้าไปในค่ายทหาร
เข้าไปในค่ายทหารจากลบบุรีขับออกมาสละบุรี

ผมนับดูเส้นทางแล้วก็สามสี่ชั่วโมง
ที่เอาศพไว้อยู่ในรถเนี่ยฆ่าเขาแล้ว

รู้แล้วสิว่าตายแล้วเนี่ยจะเอาไปเผาจะไปซ่อนเล้น
ลบบุรีไล่มาถึงสระบุรี
จะมาฝังที่แก่งคอยเพราะใกล้บ้าน

มันรับตาคน ถิ่นเขา

นะขับเข้าไปก็ขับรถเข้าไปในพงในป่าข้างทางแล้วขับเข้าไปเอารถออกมาเอ๊ะไว้ใจใครไหม พูดก็พูดเวลาเกิดเหตุ
การณ์แบบนี้ไม่ว่าจะเจตนาหรืออุบัติเหตุก็ตามมีคนตาย
อยู่ในรถเนี่ย มันจะคิดได้รอบคอบขนาดนี้เลยไหมคะ คือนี่แหละครับสถานการณ์ที่ผมบอกว่าคุณบีบคั้น
มีศพอยู่คือคุณต้องโทรหาใคร คุณเบี้ยคุณเวลามีเรื่องเนี่ยโทรหาใคร โทรหาคนที่ไว้วางใจ ใช่
ใคร ใครที่ไว้วางใจ พ่อแม่ จุดจุดจุดเฮ้ยช่วยหน่อยครับผมผิดไปแล้วผม ฆ่า ผู้หญิง
งั้นมึงไปเอายางเลยมึงเอาไปเผานั่งยางคำว่าเผานั่งยางเนี่ยเมื่อวานผมอธิบายก็มีคนอธิบายเสริมแล้วครับ
ว่าเผานั่งยางกับเผากันยังไง คือศพเนี่ยคุณมิ้นครับสองสามชั่วโมงเนี่ยผมเก็บศพมาเนี่ยแปดสิบศพ ในเรือนจำ
ผมรู้ดีฮะบางศพเนี่ยชั่วโมงกว่าก็แข็งแล้ว อืมตัวจะแข็งใช่ไหมคะ ครับบางศพยังนิ่ม
อันนี้มันขึ้นอยู่กับโรคขึ้นอยู่กับอาหารการกินด้วยนะครับเพราะว่าชั่วโมงกว่าสองชั่วโมงเนี่ยศพเริ่มแข็งแล้วครับ
พอแข็งเข้าไปเนี่ยเขาก็เอายางเข้าไปแล้วครับใส่เข้าไปสวมเข้าไปสวมเข้าไปสามสี่เส้นถูกไหมครับ
และเอายางเนี่ยเป็นเชื้อเพลิงเผา การเผานั่งยางเป็นวิธีการที่ขอโทษนะ สมัยก่อนนะ ไม่ใช่สมัยที่เขาบอกตำรวจชอบใช้
นี่คือหน่วยราชการที่สมัยก่อนเขาบอกว่าเผานั่งยางเขาใช้กันเดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังต่อในเบรกถัดไป
อย่าเพิ่งเปลี่ยนไปไหนฮะเรื่องนี้ผมจะต้องชี้แจงให้ละเอียด
เพราะผมเชื่อว่ามันมีคนอยู่เบื้องหลัง
สักครู่เดี๋ยวกลับมาติดตามกันค่ะ ชูวิทย์ตีแสก
ดูกันเรื่องประเด็นคนอยู่เบื้องหลัง
คือตอนนี้ในฝั่งของแม่น้องพลอยเองเขาบอกว่า
น่าจะมีคนอยู่เบื้องหลังอย่างน้อยมากกว่าสองคนแน่นอน
เขาก็มีลิสต์ของเขาอยู่ว่าน่าจะเป็นใครแบบไหนบ้าง
ทีนี้วิเคราะห์ในมุมของคุณชูวิทย์บ้าง
คุณชุวิต มองยังไงอะ คุณมิ้น นะสามปี

ถามว่าถ้าเกิดไม่มีอิทธิพลไม่มีอะไรเนี่ย

ทำไมเงียบใช่ไหม ทำไมเงียบถึงสามปี
แล้วแม่เขาไม่ใช่ว่าไม่มีหลักฐานนะคุณมิ้นครับท่านผู้ชมครับ
ไปหาหลักฐานเช่นรถคันนี้ที่ไปรับน้องพลอยเนี่ย
ปรากฏว่าอีกสองสามเดือนเนี่ยไอ้เอสมันก็ขาย

เขาก็อุตส่าห์ไปตามเข้าไปในค่ายทหาร
ที่ลบบุรีเนี่ยไปถามพ่อไอ้เอสว่าเอ๊ะรถอันนี้เจอเอสไหม
ก็บอกโอ๊ยไม่เจอหน้ากันเลยนะเอาแล้วรถคันนี้ไปไหนแล้ว
ก็บอกโอ๊ยขายไปแล้วมีรถอยู่หลายคันก็เลยขายไป
ก็ไปตามดูปรากฏว่ารถคันนี้ไอเอสไปขายแล้วไปอยู่ที่สระบุรี
ก็ไปตามดูอีกไปดูในรถปรากฏว่าไปเจอเส้นผงเส้นผม
คือมีร่องรอยโดยตลอดโดยปกติเนี่ยถ้ามีร่องรอยอย่างนี้จะไปบอกได้ไหม
ตำรวจต้องบอกแล้วว่าเอ๊ะเดี๋ยว ไปสืบ ดูซิ ไปตรวจ ดูซิไปอะไรต้องตรวจ ไหมอะไรไหม
ก็ปรากฏว่าไม่หรอกครับไปบอกแม่เขาว่ายังไงอุ้ยลูกเดี๋ยว
ตามผู้ชายไปเดี๋ยวก็ตามเดี๋ยวก็เอาหลานกลับมาให้แล้ว
ไม่ต้องห่วงหรอกไปพูดซะอย่างนี้อีกพอไปพูดอย่างนี้เนี่ย
แม่เขาไม่เชื่อ ดังนั้นที่นางพัชรีเนี่ย นางพัชรีปั้นทองก็คือแม่ของน้องพลอยเนี่ยนะครับ
ก็มีความเชื่อว่าต้องมีผู้รู้เห็นมากกว่าสองคน
เชื่อว่าอีกไม่นานขยายผลติดตามจับกลุ่มผู้ต้องหาได้เพิ่มเติม
มั่นใจการทำงานของตำรวจที่ผ่านมาติดปัญหาอะไรบางอย่าง
เพราะผู้ต้องหาเป็นทหารและมีตอนนี้พยายามรวบรวมหลักฐาน
หลายอย่างมอบให้ตำรวจเปิดเผยไม่ได้ว่าเป็นอะไรบ้าง
เนื่องจากคดีมีความเสี่ยงเกี่ยวข้องกับข้าราชการระดับสูง
เป็นห่วงในความปลอดภัยของแม่และครอบครัว
นอกจากเดินทางมาแจ้งความวันนี้แล้วยังยื่น
คำร้องขอความคุ้มครองกับตำรวจให้ช่วยมีมาตรการดูแลเพิ่มเติมด้วย
คุณชูวิทย์ผู้ต้องหาเป็นทหารก็จริง
แต่ยศก็ไม่ได้แบบใหญ่ถึงขั้นมีอิทธิพลไม่ใช่เหรอคะ?

ทีนี้คนก็คิดล่ะครับ

และจับตัวผู้ต้องหา
แต่วันนี้ก็ไปทำแผนประกอบ

ฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน

ยานพาหนะอำนวยความสะดวกนะครับ
รอบฝังซ่อนเร้นย้ายทำลายศพ
คือโดนเยอะไว้ก่อน
เพราะนี่คือท่านที่ท่านศรีเวลาทำคือ

อันนี้คือฆ่าโดยไตรตรองใช่ไหมคะที่ตั้งไว้

เป็นขั้นฆ่าโดยไตรตองไม่ไตรตองได้ไงคุณมิ้น

แล้วถ้าเขาบอกว่าที่บอกระหว่างทางเกิดทะเลาะกันแล้วพลั้งมือล่ะ
ถ้าถ้าเป็นแบบนี้

เอสเนี่ยแรกก็คงวางแผนจะสู้อย่างนี้

คือยิ่งนานเนี่ยท่านผู้ชมครับ

ถามว่าคุณปล่อยไปได้ไงสามปีคนหายอะไร

เดี๋ยวก็นั่นมานี่มาพูดอย่างนี้ได้ยังไง

มาถึงสังคมโซเชียลพอลงโซเชียลปุ๊บ

ปรากฏว่าทางตำรวจที่อายุทยา
นะฮะผู้กงผู้การผู้กำกับก็ตื่นตัว

ไปเจอที่โคราชเห็นไหม
หน้าปลอมตาเปลี่ยนหน้าตาทิ้งซะ
แล้วก็ไปหากินใหม่เปลี่ยนชื่อใหม่
ไปหากินที่พัทยาสองสามเดือนก็กลับมาไปมีครอบครัวใหม่เมียใหม่

และการเหมือนกับรู้นะ
ส่งผ่านคนอื่นแล้วก็ค่อยส่งให้เอ๊ะ
ลักษณะอย่างนี้

คือมันยากที่จะทำทั้งหมดได้ด้วยตัวคนเดียว
ที่ผมยกตัวอย่างคุณขับรถไปเนี่ยสามสี่ชั่วโมงแล้วล่ะ
จากอายุทยาขับไปลบบุรีขับลบบุรีไปสระบุรี
เอาศพไปแปลกไปแล้วไปฝังเอายางนั่น
ตัวศพเนี่ยคงสามสี่ชั่วโมงก็คงแข็งแล้ว
พอจุดไฟติดปุ๊บก็มีคงมีควัน

คุณจะไปไว้อยู่ข้างทางเหรอแล้วใครจะแบกเข้าไป

ยางสี่เส้นห้าเส้น ไม่ได้เบาเลยด้วย
แล้วไปเอามาแล้วคุณไม่คิดเหรอ?

จริงมันก็น่าสงสัยตั้งแต่เข้าไปเอายางสี่ห้าเส้นแล้วนะคะ

ถ้าเกิดมีคนมากกว่าหนึ่งคนมากกว่าไอ้เอ็ด

กับตัวการเลยครับต้องระวังโทษเหมือนกันครับ

โทษประหารชีวิตครับเพราะเรื่องอย่างนี้

ยืนยันว่าคดีนี้

ที่อายุทยาก็บอกคดีนี้
ตัวเองสืบสวนขยายผลต่อว่า
มีใครร่วมในการกระทำความผิดบ้าง
ขณะนี้รอการตรวจสอบ

มีการติดต่อพูดคุยกับแม่เรื่องคดีมาโดยตลอด

แม่ล่ะครับคุณมิ้นท่านผู้ชมครับ

โอ้โหตายไปเมื่อสามปีที่แล้ว

หลักฐานต่างมันสูญหายไป

จนคนเขาคิดว่าไปดูหมอ

เขามีดูหมอดูสิงแส
ไปที่ตอนเขาเรียกว่าเขา

ก็จะมีสินแสแล้วครับของทางมูลนิธิ
ปเต็กตึงร่วมกระตันยูอะไรต่างเนี่ยมูลนิธิ
ก็จะล้างป่าช้าพิธีการล้างป่าช้าบางทีก็

ก็ต้องจ้างสินแสฮะสินแสก็มาถึงปากทงฮะ

เพราะฉะนั้นอันนี้เขาไปดูหมอ
ก็มีคนนึงผู้หญิงสามีเขาหายตัวไป
ไปดูที่ไปดูทางดูเสร็จแล้วโดนอุ้มหายไป

เหตุเกิดมาประมาณปลายปีห้าเจ็ดนะครับ
ก็ปรากฏไปดูหมอหมอเขาบอกเนี่ยโดนเผาอยู่แถวแก่งคอย
สระบุรีพื้นที่ตรงนั้นตรงนี้ก็ไปขุด

แต่เป็นกระดูกของน้องพลอย
ส่วนที่บอกเนี่ยสามีหายไปไม่ใช่

สินแสไปนั่งทางในดูก็บอกได้

แต่ปรากฏว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นแล้ว

ท้ายสุดก็คงอย่างที่บอกแล้วครับ
ก็ต้องรอดูว่าไอ้ที่ผมบอกเนี่ย
มาเอายางเข้าไปในค่ายทหารนะครับ
มีการติดต่อสื่อสารกับใครไหม
อ่านะโทรศัพท์
สาม ปีแล้วท่านผู้ชมครับ
แต่แม่เขามั่นใจ

จากประสบการณ์ของผมเอง
ผมก็เชื่อว่ามันน่าจะมีบุคคลอีกบุคคลหนึ่ง

เพราะว่าคนเนี่ยมันจะทำเองเนี่ย
เชื่อสิครับเวลาที่มีเกิดเหตุการณ์อะไร
ท้ายสุดแล้วมันต้องหาโทรหาคนที่สนิท

และคนที่ไอ้เอ็ดเนี่ยมันคงยังปิดบังไว้

ก็คงจะเก็บเอาไว้ว่ามันทำคนเดียว
คุณชุวิตว่าคนคนนั้นคนที่คุณชุวิตสงสัย
คนนั้นเนี่ยต้องเป็นคนแบบไหนคะ?

ประเภทว่าต้องมีอำนาจจะต้องอะไรยังไง
ก็คนที่ไอ้เอ็ดมันไว้วางใจ
เพราะมันไปทำเรื่องเลวร้ายมา

ซึ่งผมก็เชื่อว่าจนถึงขั้นนี้แล้วเนี่ย
แม่เขาก็ให้หลักถงหลักฐานอะไรไปหลายอย่างแล้ว

มันก็จะกลายเป็นว่าผมไปรู้ดีกว่าตำรวจ

ตั้งแต่อายุทยาไปลบบุรีลบบุรีกลับมาสระบุรีเนี่ย

สำหรับกรณีของตำรวจที่เขาจะดำเนินการกัน

ยืนยันได้ว่ามีคนช่วยเหลือสนับสนุนอยู่จริง
เดี๋ยวรอดูแถลงอย่างเป็นทางการอีกทีหนึ่ง

ไอ้สิบคนที่ไปเอา

บอกให้เอาทะเบียนบ้านปลอมใช้บัตรประชาชนปลอม

คือพวกนี้พยายามหากินทำตัวเหมือนกับเป็นสอหอ

สหหรือสารวัตรทหารเนี่ย

ดูแลทหารที่เกเล
อืมเป็นผู้คุมประพฤติทหารอีกทีหนึ่ง

หอใช่ไหมที่มีปืนมีอะไรนะ
ตำรวจที่ดูแลทหารก็คือทหารด้วยกันเนี่ยเพื่อควบคุม

นะวันนี้ก็จับไอ้จ่าต้อยมาได้อีกคนนะ
เหลือจ่ายักษ์คนที่สิบจับมาได้แปดคนแล้ว

เหลือคนที่สิบไอ้ยักษ์ก็ยังหนีอยู่

และอย่างที่ผมบอกแหละไอ้เรื่องข้อหาเนี่ยเออ
ถ้าตั้งแบบท่านศรีวราตั้ง

นะฆ่าคนตายโดยต่างตองนะ
ลักทรัพย์หรือยานพาหนะ

เพราะว่าไอ้คดีไอ้ข้อหาที่ผมบอกอ้างยี่ซ่องโจรเนี่ย

แต่ว่าเขาบอกว่าเดี๋ยววันสองวัน
ก็จะแจ้งข้อหาเพิ่ม

แล้วก็เห็นว่ามีข้อหาเพิ่มเขาก็แจ้งไปเรื่อย
แต่ถ้าท่านศรีเวลาเนี่ยแจ้งไว้ก่อน
อันนี้ก็เหมือนกันนะคดีอย่างนี้
ตำรวจกับทหารใส่ชุดลายพรางเข้าไป
ก็เกิดคดีที่เกี่ยวข้องกับทหาร

ผมพูดมาสองสามวันไม่ใช่ว่าผมอยากจะไปพูดนะครับ

เพราะว่าในยุคนี้

จะไม่ปฏิบัติอะไรที่มันทำให้ประชาชนเขาไม่ไว้วางใจ

หลังนี่คดีที่เกิดจากคนในเครื่องแบบ

รู้สึกจะออกมาต่อเนื่องมากเลยนะคะ นั่นน่ะสิครับ
หรือเป็นการแสดงถึงความเอาจริงเอาจังว่าคนของตัวเองก็ถ้าทำไม่ดีก็ต้อง
ต้อง จัดการ ต้องจัดการอยู่แล้วครับถึงแม้ว่าไอ้ที่บอกสิบคนเนี่ย โดนจับเหมือนกัน
จะมีพงตรงพลตรีอะไรเนี่ยอืมนะ อีกคนก็สารวัตรที่เป็นตำรวจ อ่า
ละวัดมีตำรวจทหารใส่ชุดลางพรางอะไรต่างเหล่านี้ก็ต้องจัดการ
เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยโอ้โหได้เลยคนก็กลัวอย่างที่ผมบอกมาหลายครั้ง
แล้วก็ไล่เลียงมาให้ฟังโดยตลอดในวันสองวันนี้ว่าไอ้คดีอย่างนี้มันเป็นคดีสำคัญ
เพราะเป็นเจ้าหน้าที่ทำเสียเองแล้วไปแอบอ้างหากินไม่รู้ทำมากี่ครั้งแล้ว
ก็บอกว่าไอ้โกะไอ้โกะที่เป็นคนสิงคโปร์หนึ่งในสิบแก๊งนี่ก็สารภาพไงว่ามันเคยทำมาหลายครั้งแล้ว
คือมันรู้ไงว่าไอ้คนนี้เนี่ยเป็นคนจีนอยากได้บัตรประชาชนใช่ไหมก็ไปหลอกมันว่าได้บัตรประชาชนนะต้องเสียตังค์ล้านสองล้าน
นะเอาตังค์มาให้เสร็จแล้วมันก็เพ่น อย่างนี้เนี่ยเรียกว่าอีกอย่างหนึ่งแ ต่การที่ไปเอาตัวมาเนี่ย มันเรียกค่าไถ่อย่างที่ผมบอก นะครับ อืมอืม
ประเด็นแบบนี้สั่นคลอนความเชื่อถือความมั่นใจมาก ๆ นะคะสำหรับรูปแบบการปกครองที่เกิดขึ้นในบ้านเราณตอนนี้
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องตระหนักกันแบบจริงจังแล้วก็เอาจริงเอาจังด้วยในเรื่องของการทำคดี
เดี๋ยวช่วงหน้ามีอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นคลิปใช่ไหมคุณชูวิท
สื่อโซเชียลเดี๋ยวดูดูสิพลังโซเชียลเนี่ยใครๆก็พูด
โซเชียลนะทำให้คนเจอกันทำให้คนที่หายไป สามสิบ ปีเจอ กันก็ได้ หรือทำให้คนที่อยู่ๆจะจมดับไปเลยก็ทำได้เหมือนกันครับ
ใช่ครับ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาดูประเด็นนี้กันค่ะ
ชูวิทย์ตีแสกหน้า